ขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าค่ะไปที่หนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่า
ใกล้ปีใหม่แบบนี้ก็ขอทำกิจกรรมการกุศลนะคะ
โดยไปมอบเสื้อกันหนาวแล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้กับน้องค่ะทางภาคเหนือด้วย
ต้องยกตำแหน่งหล่อใจบุญให้กับพระเอกมาสเข้มนะคะ
อย่างเวียสุกลวัฒน์ค่ะที่จัดกิจกรรมการกุศล
มอบเสื้อกันหนาวแล้วก็อุปกรณ์การศึกษาให้กับน้องๆในจังหวัดห่างไกลเป็นประจำทุกปี
โดยล่าสุดนะคะเดินทางขึ้นเหนือเลยค่ะ
ไปที่โรงเรียนตำรวจชายแดนบ้านนุชเทียนอำเภอชาติตรการจังหวัดน่านค่ะ
ซึ่งน้องๆแล้วก็คณะครูนะคะก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นด้านหนุ่มเวียค่ะ
ถึงความรู้สึกว่าดีใจที่ได้ช่วยเหลือน้อง
เนื่องจากทุกพื้นที่นะคะค่อนข้างจะขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวก
ซึ่งก็ยังมีอีกหลายโรงเรียนค่ะที่ยังรอคอยความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ก็เป็นโครงการที่เราตั้งใจที่จะทำทุกปีอยู่แล้วนะครับ
สำหรับ วอร์มฮัก บายเวีย แล้วก็แฟนคลับนะครับ
ก็ดีครับก็ปีนี้ไปก็อากาศดีเริ่มหนาวแล้ว
แล้วก็เด็กเขาก็ขาดแคลนจริงนะครับ
ก็เราถือว่าเราไปแล้วก็ได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ไป พักผ่อนด้วยนะครับ
ไม่เคยมีใคร ก็คือไม่เคยมีนักแสดงคนไหนเคยไปนะครับ
แล้วก็เขาก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่เราแบบเราไปแล้วก็ได้เจอตัวจริงนะครับ
แล้วก็ได้ไปมอบของให้ด้วยครับ
เราก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็ไปทุกปีปีละครั้งจริง
ไม่ได้มีเฉพาะที่ผมไปก็ยังจะมีแฟนคลับ
หรือว่ามีกลุ่มพี่ที่เขาใจบุญเนี่ยก็จะมาขอเสื้อขนาวจากเรา
แล้วก็เอาไปบริจาคในจังหวัดต่างทั่วประเทศไทยครับ
เป็นคนหล่อที่ใจบุญจริงนะคะ
ขอให้บุญกุศลนี้ค่ะเจอเนื้อคู่เร็วนะคะ